แต่เป็นสิ่งที่อยู่ข้างเคียงกับลอตเตอรี่
คือสลากกินรวบสลากกินรวบคือหวยใต้ดิน

ใช่ค่ะซึ่งทหารก็ไปบุกจับเจ้ามือสลากินรวบที่สมุทรปราการไว้ได้
หลังจากที่ทำอาชีพนี้มาหลายปีแล้ว
และมีการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวบังหน้า
งวดที่ผ่านมานี่เงินสะพัดไม่น้อยนะสามล้านบาท
โอ้โหภาพที่ฝ่ายปกครองนะคะทหารรวมทั้งตำรวจค่ะ
เขาก็เข้าไปตรวจค้นเก็บรวบรวมพยานหลักฐานภายในบ้านเลขที่ แปดสิบ นะคะหมู่ที่ สาม
ตำบลป่าคลองบางปรากฏในอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
มีทั้งสลากกินรวบทั้งเก่าแล้วก็ใหม่สามร้อยใบแบบนี้
ยอดเงินรวมหนึ่งแสนบาทมีสมุดบัญชีเงินฝากยอดเงินหมุนเวียนในบัญชีสามล้านบาทนะคะ
รวมทั้งรายการอื่นเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนระแวกนั้น
บอกว่ามีการลักลอบค้าสลากินรวบหรือว่าหวยเถื่อน
อยู่ในบ้านหลังนี้แหละตำรวจก็สืบสวนก่อนที่จะเข้าตรวจค้นร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้
แล้วก็ไปพบนางบายันเป็นเจ้าของบ้านกำลังชัดเลย

นั่งจดโพยลูกค้าอยู่ค่ะ โอ้ครับ
ตำรวจควบคุมตัวไว้ก่อนที่เจ้าของบ้านจะสารภาพว่าเป็นเจ้ามือเอง
พอสารภาพแบบนี้ตำรวจก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีเรียบร้อยค่ะ
หวยใต้ดินก็ยังผิดกฎหมายอยู่นะครับ